เอาจริงนะเห็นตัวเลขทั้งผู้ติดเชื้อ

บอกตรงใจไม่ค่อยจะดีเลย

ตัวเลขประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับทะลุไปที่ สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า ราย

ต้องแยกออกมาเป็นแบบนี้นะครับว่าเป็นการติดเชื้อ
จากคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ

แต่ สองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด รายเป็นตัวเลขของผู้ติดเชื้อในประเทศ

รุปแล้วตอนนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสมอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันยี่สิบสอง ราย
รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบหก ราย
ก็ยังคงรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอีก สองหมื่น กว่ารายนะครับ

วันนี้เป็นข่าวที่น่าตกอกตกใจอีกแล้วนะครับ
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกแปดราย
นี่ตัวเลขมาก่อนส่วนรายละเอียดที่สบคจะแถลง
ก็ต้องรอการแถลงของสบคเพื่อความชัดเจนนะครับ
นี่เลยดูตัวเลขรวมของผู้เสียชีวิตเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารายแล้ว
คุณผู้ชมรายละเอียดต่างผู้เสียชีวิตทั้งแปดรายรายละเอียดเป็นยังไง
เดี๋ยวฟังสบคแถลงช่วง สิบเอ็ด โมงกว่าๆวันนี้นะคะ
เมื่อวานตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน
ทะลุอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบ เราก็ตกอกตกใจแล้วเพราะ
ทะลุสองพันแล้วนะครับเพราะว่าระลอกใหม่ล่าสุดเนี่ย
ตัวเลขมันเพิ่มเพิ่มลดลดนะฮะ พันสามร้อยบ้าง พันห้าร้อยบ้าง พันเจ็ดร้อยต่อวันบ้าง
ลดลงไปเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย บ้าง แล้วอยู่ๆก็โผล่มาที่ สองพัน แล้วก็วันนี้
แล้วตัวเลขนี้นะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อหรือตัวเลขผู้เสียชีวิต
แปลว่าสูงที่สุดเท่าที่ผ่านมาเลย
ใช่ค่ะเราก็ไม่เคยคิดนะว่าตัวเลขจะพุ่งสูงขนาดนี้
ไม่รู้ด้วยว่าตัวเลขจะเป็นไปในทิศทางไหน
แต่ว่าเชื่อว่าหน่วยงานก็ดูแลกันอย่างเต็มที่
ครับเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีที่ออกมาแถลงด่วนนะฮะ
สักประมาณสามทุ่มนะครับผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ
แห่งประเทศไทยนะฮะก็ นายกเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของวัคซีนนะครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของสถานการณ์บอกว่าถ้าสถานการณ์มันไม่ดีขึ้น
ก็จะต้องมีมาตรการต่างออกมาแต่ว่าทีนี้ก็ต้องออกมาอย่างรอบครอบ
เพราะว่าคำนึงถึงการใช้ชีวิตของประชาชนด้วย
แต่สิ่งที่สำคัญคือคำนึงถึงความปลอดภัยของชีวิตเป็นหลักนะฮะ
ทุกคนครับยกมือไว้แบบนี้ตั้งกาดไม่ประมาทด้วยสวมใส่หน้ากากอนามัย
ระยะห่างทางสังคมการสังสรรค์ปาร์ตี้หรือแม้แต่กินข้าวกับคนในครอบครัว

ใช่หลีกเลี่ยงที่จะทานด้วยกันหลายคนนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างเอาไว้
ก็เป็นการป้องกันพื้นฐานที่ทำได้ง่ายที่สุดนะคะใช่ นะครับ
ตอนนี้มันเริ่มมีข่าวออกมาอีกแล้วนะฮะว่ามีผู้เสียชีวิตที่บอกว่าเพราะว่า
ต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านล่าสุดวันนี้มีข่าวออกมาว่าหนุ่มติดโควิดเสียชีวิต

มีประวัติไปสัมผัสกับเพื่อนที่เป็นดีเจทำงานที่ทองหล่อแล้วก็เสียชีวิตที่บ้านนะครับ
ส่วนอีกกรณีหนึ่งที่เราก็คงติดตามอย่างต่อเนื่อง
กรณีของอาม่านะครับอาม่าสามท่าน
เพราะว่าสองท่านก็มีชีวิตอยู่
ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแล้วส่วนอีกท่านเสียชีวิตคาบ้านเหมือนกันนะครับ
ดังนั้นเราติดตามเรื่องนี้กันก่อน
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีรถโรงพยาบาลไปรับศพอาม่าท่านหนึ่ง

ฝากถึงท่านอนุทินชาญวีรกุลด้วยนะครับ
ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ เนี่ย ไม่เอารถมารับเลยคนนั้นจะตายอยู่แล้ว อืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะอาม่าทั้งสามท่านนะครับ
ท่านก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่มีรถพยาบาลมารับเลย
ส่วนอาม่าที่อยู่ด้านหลังคืออาม่าที่เป็นพี่คนโตนะฮะ

ตอนนอนตอนไลฟ์อยู่เนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับ

ก็เสียชีวิตในที่สุดสำหรับอาม่า แปดสิบห้า ปีท่านนี้
ส่วนอาม่าสองท่านที่สามารถที่พูดคุยอยู่ตรงนี้ได้นะครับ
ท้ายที่สุดก็มีรถโรงพยาบาลไปรับแล้วนะครับ
เพราะว่าครอบครัวนี้จริงมีอยู่ด้วยกันหกคนนะครับ
อาศัยอยู่ในซอยวัดไผ่เงินเขตบางคอแหลมกรุงเทพ
ตรวจพบติดเชื้อโควิดสิบเก้ากันทั้งบ้านแล้วครับ

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ให้กักตัวอยู่ที่บ้าน
จากนั้นมีรถพยาบาลมารับตัวไปสามคนนะครับ

ก็จะเหลืออาม่าสามท่านนี้เป็นสามพี่น้องนะครับ

อาม่าวัยเจ็ดสิบห้าปีเมื่อกี้คือคนข้างหน้าเนี่ย
ที่พูดได้นะครับคนที่นั่งอยู่หน้าสุดเนี่ยครับ
ส่วนอาม่าวัยเจ็ดสิบปีนะครับเป็นอาม่าคนน้องเนี่ย
มีอาการทางสมองนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็นั่ง
แต่ว่าอาม่าไม่สามารถที่จะพูดคุยได้นะครับ
ทีนี้รอรถพยาบาลนานนับสัปดาห์แล้วครับ
เมื่อคืนวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับ
อาม่าอายุเจ็ดสิบปีที่มีอาการผิดปกติทางสมองตั้งแต่เกิดเนี่ย
เริ่มมีไข้สูงแล้วก็กินข้าวไม่ได้
ส่วนอาม่าอายุ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับก็มีไข้สูงตามด้วย
ส่วนอาม่าซึ่งเป็นพี่คนโตอายุ แปดสิบห้า ปี
คนนี้อาการหนักสุดครับมีไข้สูงแล้วก็อาการสุดอย่างรวดเร็ว
เสียชีวิตลงบ่ายวันเดียวกันคือวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ
ม่าที่เหลือได้พยายามโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อให้มารับศพพี่สาว
แต่จนค่ำของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนยังไม่มีหน่วยงานไหนมารับ
ก็ต้องนั่งเฝ้าศพนานหกชั่วโมงนะครับ
หลังจากนั้นก็มีการแชร์คลิปเหล่านี้ไปนะคุณนะ
ทางเพจดังแล้วก็ทางเฟสของประชาชนทั่วไปเลย
ทวิตเตอร์ทางทุกช่องทางแล้วครับ
ปรากฏว่าในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนคือเมื่อวาน
มีรถพยาบาลมารับศพของอาม่าวัย แปดสิบห้า ปีนะครับ
รถของป่อเต็กตึงนะมารับศพไปนะครับ
ตอนห้าทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ขออภัย ยี่สิบสอง เมษายน
ส่วนเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนเนี่ย
มีรถพยาบาลมารับอาม่าสองท่านที่ป่วยหนัก
ไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิรินทรนะครับ
ล่าสุดทีมแพทย์แจ้งว่าอาการดีสัญญาณชีพปกติ
แต่นี่คืองานศพงานศพของอาม่าวัยแปดสิบห้าปีที่เสียชีวิต
เขาบอกว่าเป็นงานศพที่เงียบสงบมาก

มีญาติสองคนที่ไปประกอบพิธีชาปนกิจ
ให้กับอาม่าวัย แปดสิบห้า ปีที่เสียชีวิตนะครับ
แต่เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ทางโลกโซเชียล
แล้วก็ประชาชนคนไทยเองก็เห็นว่ากลัวเหลือเกิน
กลัวว่ามันจะมีเคสแบบนี้อีก
คือเฝ้ารอรถพยาบาลกักตัวอยู่ที่บ้านจนอาการซุดป่วยหนักและเสียชีวิตที่บ้าน
เราเห็นเคสแบบนี้ในเมืองนอกเราไม่คิดว่าเคสแบบนี้มันจะเกิดขึ้นที่บ้านเรา
แล้วพอมันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ใช่เคสเดียวแน่นอน
มันยังต้องมีตามมาอีกแล้วก็จริงด้วย
ใช่นะครับคือมีความเป็นห่วงกันนี่แหละฮะว่าถ้าเราประสานไปทางสายด่วนนะ
ในการที่จะประสานต่อเรื่องของการรับคนไข้เข้ารับการรักษา
มันจะยากเย็นแสนเข็นไหมนะครับโรงพยาบาลจะมีเตียงเพียงพอไหม
แล้วก็ที่สำคัญสำหรับผู้ที่อยู่ในวิกฤตนะครับคนไข้วิกฤต
เพราะว่าเมื่อวานจากรายงานของกรมการแพทย์ออกมาข้อมูลก็น่าตกใจ
มนตรีแถลงเมื่อวานนี้ก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ตามโรงพยาบาลต่างถือว่าน้อยมาก
ทีนี้ก็ไม่เพียงพอแล้วถ้าไม่เอาคนไข้หนักต้องรักษาให้หาย
แล้วพยายามลดระดับคนไข้ให้กลายเป็นคนไข้สีเหลือง
แล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสนามต่อ
อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่มีการพูดคุยมีการหารือกันอยู่ด้วย
คือจะใช้ได้ไม่เกินสามอาทิตย์มันก็จะเต็มก็จะล้นแล้ว
ใช่นะฮะถ้าไม่ผ่องถ่ายนะเขาเรียกผ่องถ่ายคนไข้หนัก

เพราะว่าคนไข้สีเหลืองแก่คุณ
แต่ทีนี้คนไข้ที่ระดับที่เป็นสีเขียว
หรือสีเหลืองปกติที่อยู่ในโรงพยาบาลสนาม
เราก็ต้องรีบให้ยารีบดูแลอย่าให้มีอาการหนักนะครับ
พร้อมสนับสนุนทุกหน่วยงานในระบบสาธารณสุขทุกเรื่องที่ต้องการ รวมถึงงบประมาณและการผลักดันเข้าสู่ที่ประชุมสบคและคอรมอด้วยนะครับ
ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นทุกวันนี้นะฮะ
เป็นตัวเลขที่ติดมาตั้งแต่ช่วงสงกราน
คือถ้าไม่มีกลุ่มก้อนใหม่ขึ้นมานะครับ
หลังจากนี้ตัวเลขมันอาจจะลดลง
เพราะเราเป็นตัวเลขของกลุ่มก้อนตั้งแต่ช่วงสงกรานใช่ไหมคุณ
ตรวจจนเจอนะฮะแล้วก็พบการระบาดที่มันมากขึ้นอยู่ในช่วงนี้

ถ้าไม่มีกลุ่มก้อนใหม่ก็ไม่น่าห่วง
แต่ช่วงนี้ก็ต้องห่วงกลุ่มก้อนใหม่ด้วยนะคุณนะ
ก็ต้องระมัดระวังกันเข้มข้นนะคะ
ขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ

เมื่อวานก็มีการให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
ก็เสียใจกับครอบครัวของอาม่าที่เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ขอโทษในความบกพร่องและล่าช้าเชิงระบบ

ตอนนี้ภาคีเครือข่ายกระทรวงสาธารณสุข
ได้ตกลงร่วมกันแล้วนะครับว่าจะระดมเจ้าหน้าที่สายด่วน

คือ หนึ่งหกหกแปด เป็นของกรมการแพทย์ หนึ่งสามสามศูนย์ ค่ะ

สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

ก็จะระดมเพิ่มคู่สาย
แล้วก็มีการเพิ่มเจ้าหน้าที่ในการสอบถามผู้ป่วย

ยังผู้ป่วยตกค้างในทุกฐานข้อมูลที่มีอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม รายให้ครบ
เพื่อนำเข้าสู่ระบบการรักษาในโรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนาม
ให้ครบภายในสัปดาห์นี้นะครับ

คือถ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคุณนะ
ก็คือจะมีสายด่วนของ หนึ่งหกหกแปด ในการดูแลพื้นที่กรุงเทพ
แต่ทีนี้ครับทางภาคเอกชน
ซึ่งเป็นสถานที่ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
บางทีอาจจะไม่เป็นไปตามมาตรฐานในการส่งข้อมูลให้กับทางกรุงเทพมหานคร
ทางกรุงเทพมหานครก็ยังไม่ทันส่งข้อมูลให้กับกรมการแพทย์

ทีนี้กรมการแพทย์บอกว่าเดี๋ยวจะเจาะลึกลงมาที่ทั้งกรุงเทพมหานครเอง
แล้วก็ที่สถานที่ที่เป็นเอกชนในการรับตรวจเชื้อโควิดเลย
มันจะได้อุดช่องโหว

ก็มีคนเอาไปเปรียบเทียบกับกรณีของนคร
จริงนครเราก็ต้องส่งกำลังใจ
เพราะว่าอาการนครก็ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
อย่างที่เรารายงานข่าวไปนะคะว่าเชื้อมันลงปอด
รวมถึงนครไตวายจะต้องฟอกไต
แล้วทางครอบครัวก็คือลูกสาวค่ะคุณไอซ์กับคุณแบงค์ลูกเขย
มีการอัดคลิปแล้วก็บอกว่าขอได้ไหม
ขอให้คุณหมอที่เก่งที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้

แล้วก็มีการพูดถึงเคสกรณีผู้ว่าปู
อาการก็วิกฤตเหมือนพ่อค่อมเหมือนกัน
แต่ว่าผู้ว่าปูก็สามารถกลับคือกลับมาใช้ชีวิตปกติได้

ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้คนเอาไปเปรียบเทียบกัน

คลิปนี้ภาพนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นเป็นข่าวไปแล้วแหละ
ตอนที่คุณไอซ์กับคุณแบงค์ก็กักตัวอยู่ที่บ้าน
มีการออกมาอัดคลิปแล้วก็อัปเดตอาการของนคร
อกจากนั้นคุณบอลเชิญยิ้มก็มีการโพสต์คลิป
อยากให้หมอที่รักษาผู้ว่าปูผู้ว่าสมุทรสาคร
นายวีรศักดิ์นี้นะคะได้เอาตัวนครไปรักษาให้หายหน่อย
เหมือนกับคุณแจ๊สชวนชื่นก็โพสต์ขอให้หมอที่เชี่ยวชาญเนี่ย

คนในวงการ บันเทิง คนนอก วงการบันเทิง วันนี้นะครับมีเรื่องอยากจะม
ส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้กับนคร
ก็มันมีแฮชแท็กที่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์คือแฮชแท็ก
ส่งใจให้นครเนี่ยนะคะรวมถึงเมื่อวานเราก็นำเสนอไป
ผู้ว่าปูผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตแสงสีเนี่ย

แล้วก็โพสต์ให้กำลังใจอาต้อยเศรษฐาที่อาการหนัก

แล้วก็ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์

แต่ทีนี้คนเอาไปเปรียบเทียบแล้วก็มองต่างเหมือนกันนะ

แล้วก็คนที่รู้จักนครออกมาโพสต์บอกว่า
ขอเถอะขอหมอเก่งขออาจารย์หมอมารักษานครหน่อยนะครับ

คือพยายามทำงานพยายามดูแลทุกคนอย่างเต็มที่

ผู้ป่วยคนอื่นบางคนยังไม่มีที่นอนเลย

อาการหนักเหมือนกันแต่ก็ไม่มีรถมารับ

ทีนี้คุณผู้ชมมันมีชาวเน็ตที่เขาของขึ้น
แล้วเขาก็ทัวร์ลงโดยใช้คำรุนแรง
คุณผู้ชมเห็นไหมอันนี้ค่ะ
ข้อความนี้แพทย์พยาบาลเขาช่วยทุกคนอยู่แล้ว
จะมากดดันให้ช่วยไอ้ตลกแก่คนเดียวได้ไง
ภัยด้วยนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นของคนในโซเชียลคน ใช่ ดิฉันอ่านตามโพสต์เลยนะคะคุณผู้ชมเขาก็มีคนอื่นให้ดูแลแค่พวกนี้เขา
ก็เหนื่อยอยู่แล้วอันนี้เป็นข้อความที่มีคนมาโพสต์
หลังจากนั้นค่ะคุณบอลเชิญยิ้มเอาข้อความนี้
แล้วก็ไปแชร์แล้วก็โพสต์ตอบโต้อย่างดุเดือดเลยนะ

ใช่มีใช้คำหยาบในนี้ด้วย
คือดิฉันอ่านเท่าที่อ่านได้เนี่ยนะคะบอกว่าใครรู้จัก ไอ้เลวคนนี้บ้าง
เป็นญาติช่วยสั่งสอนอบรมไอ้เด็กจุดด้วยนะ
ชั่วโมงนี้อย่ามาเล่นกับความรู้สึกแบบนี้นะ
ไม่กลัวแต่อยากจะกระทืบมึงเนี่ยเป็นแบบนี้เลย ค่ะ

ทีนี้มันมีคนเข้ามาทั้งเห็นด้วยทั้งเห็นต่าง
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยคือคงจะมีคนเตือนคุณบอลเชิญยิ้มแหละ
เพราะว่าคุณบอลก็ลบโพสต์นี้ไป
กระแสแฮชแท็กนาคอมกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่ง
คืออย่างที่บอกค่ะมันเห็นต่างสองมุมจริง
มุมหนึ่งก็บอกว่าการที่ลูกสาวนครออกมา

มันจะเป็นการลัดคิวของคนดังหรือเปล่า
เอาเทียบกับเคสอาม่าสิไม่ได้รับการช่วยเหลือ

ไม่นึกถึงความรู้สึกของหมอที่รักษานครอยู่เหรอ
อีกส่วนหนึ่งค่ะก็บอกว่าไม่หรอก
มันไม่ใช่เป็นการลัดคิวมันไม่ใช่สิทธิพิเศษหรอก
แค่อยากได้คำแนะนำจากหมอที่เชี่ยวชาญมากกว่า
มันปกติอยู่แล้วที่ญาติเนี่ยอยากให้หมอที่ดีหมอที่เก่งเนี่ย
มารักษามาดูแลผู้ป่วยให้หาย
ก็อย่างที่บอกว่าสองมุมทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย

แต่ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบว่าดราม่าหรือรุนแรงขึ้นในโลกโซเชียลนะ
ใช่คุณแต่เอาจริงพอมันเป็นแบบนี้นะ
ทั้งคุณไอซ์ลูกสาวคุณแบงค์ลูกเขย
เขาก็รับรู้รับรู้กระแสของโซเชียลที่มันกระหน่ำมา

บอกว่าคลิปเนี่ยมันเป็นการอัปเดตอาการ
จริงแล้วไม่ได้ต้องการอภิษฎใดเลย
เพียงแค่ลูกหลานอยากหาวิธีที่ดีที่สุด

แล้วคุณไอซ์กับคุณแบงค์ก็บอกว่าขอโทษด้วย

มันมีอินสตาแกรมค่ะ
ไอจีที่ใช้ชื่อว่าวินิตดีเจโพสต์แบบนี้นะ
เขาเขียนบอกว่ากราบแทนหัวใจทุกคนครับ
พี่ตีรัฐมนตรีช่วยสาธิตช่วยเป็นธุระทุกทาง
ให้นครได้ย้ายไปรามาเช้านี้
เนี่ยค่ะโพสต์นี้เลยคุณผู้ชม
ก็เลยทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมาก
แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นไอจีของคุณวินิตเลิศรัตนชัย
แต่ว่าเมื่อเช้าเข้าไปเช็คนะคะไม่เห็นโพสต์นี้แล้วนะ

แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยบอกว่า คุณหนุ่มกำลังไปตรวจสอบ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็รับไม่ได้เหมือนกัน
ชีวิตนครหรือชีวิตอาม่าก็ชีวิตเหมือนกัน
ต้องเข้าถึงการรักษาเท่าเทียมเสมอกัน
ส่วนคุณไอซ์ลูกสาวนาคอมค่ะ
ชี้แจงแบบนี้สรุปย้ายหรือไม่ย้ายเอาฟังคุณไอซ์ค่ะ
นี่ชี้แจงว่าพ่อเนี่ยยังไม่ได้ย้ายโรงพยาบาล
หรือยังไม่ได้มีแพทย์ชุดใหม่มาดูแล
อาการของคุณพ่อค่อมยังทรง
แม้จะดีกว่าวันก่อนเล็กน้อยค่าไตก็ยังไม่ค่อยดี
อันนี้คือสิ่งที่ลูกสาวของนครคุณไอซ์ออกมาอัปเดต
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมื่อวานนี้นะคะครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์และพูดถึงกันมาก
ก็คือเรื่องของการรองรับผู้ป่วยที่จะต้องเกิดขึ้นทุกวัน
แล้วยิ่งเมื่อวานนี้ตัวเลขที่อัปเดตล่าสุดนี่นะคะ

แต่ว่าล่าสุดจริงแล้วคือเป็นนิวไฮ
กว่าราย สองพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ราย
ใช่ สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า รายสำหรับวันนี้นะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นด้วย

แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องเตียงที่ตอนนี้ตกลงแล้วเนี่ย
มีพอหรือเปล่า ที่จะรองรับผู้ป่วยได้
ไปดูข้อมูลจากโฆษกสบคในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินก่อนนะคะ
บอกว่าทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้
ประชุมศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน
รับทราบสถานการณ์ต่างแล้ว
รวมทั้งคาดการณ์จำนวนผู้ป่วย
ตอนนี้นะคะข้อมูลจากนายแพทย์ทวีสิน
บอกว่ากรุงเทพมหานครมีสองร้อยหกสิบสองเตียง
ใช้แล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเตียง
เพราะฉะนั้นเหลือว่างหกสิบเก้าเตียงนะคะ

เมื่อวานหมอทวีสินก็ให้ข้อมูลตรงนี้
แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นตัวเลข
ของโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร

ทีนี้ถ้าโรงพยาบาลในสังกัดของกรมการแพทย์เนี่ย

ก็ต้องฟังทางอธิบดีกรมการแพทย์ด้วยนะครับ
เอาอันนี้ของนายแพทย์ทวีสินก่อน

ส่วนของกรุงเทพอะนะคะทีนี้ถ้าแยกเป็นห้องความดันลบ ครับ

เตียงว่างหกสิบเก้าเตียงเหมือนกัน
ทำให้จะต้องแบ่งเตียงหรือขยายเตียงในพื้นที่เดิมเพิ่ม
และยังประมาณการด้วยนะคะว่า
ถ้าหากมีผู้ติดเชื้อวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ราย
ทั้งประเทศจะต้องใช้เตียงวันละห้าสิบสองเตียง
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากข้อมูลที่มี
แปลว่าเต็มที่จะใช้ได้อีกแค่สิบเก้าวันหรือประมาณสามสัปดาห์

ส่วนกรุงเทพมหานครจะต้องใช้ สิบถึงสิบสาม เตียงต่อวัน
เต็มที่ก็คือประมาณหกถึงแปดวันข้างหน้าเท่านั้น

แล้วก็จำนวนเตียงที่มีอยู่นะคะ
ก็เลยถือว่าเป็นมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุข
จะต้องรับไปบริหารจัดการ
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพก็เป็นพื้นที่สีแดงที่มีผู้ป่วยสูงสุด
เป็นภาวะเร่งด่วนที่จะต้องมีการบูรณาการเตรียมทั้งคนเตรียมทั้งอุปกรณ์ต่างๆให้ให้พร้อม
ถ้าหากว่าตัวเลขทะลุวันละ สองพัน คนแบบนี้
คุณหมอบอกเลยว่ามีผลกระทบต่อการให้บริการทางการแพทย์แน่นอน
ซึ่งอาจจะใช้หอผู้ป่วยเตียงรวมที่ไม่มีห้องแยก
เพื่อรองรับการรักษาพยาบาลผู้ป่วยหนักเนี่ยนะคะ
หรือว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่โรงพยาบาลราชวิถีขยายเตียงเพื่อรองรับส่วนนี้
ก็คือเป็นแผนการที่คาดการณ์เอาไว้เป็นการรองรับผลที่จะอาจจะเกิดขึ้น
ส่วนทางด้านของอธิบดีกรมการแพทย์นะครับ
ก็คือทางด้านของนายแพทย์สมศักดิ์อักษิณเนี่ยนะฮะ
ก็เปิดเผยในข้อมูลคล้ายกับคุณหมอทวีสินเลย
จากข้อมูลรวมโรงพยาบาลทุกสังกัดในพื้นที่กรุงเทพ
ก็หมายถึงทั้งโรงพยาบาลในสังกัดกรมการแพทย์นะครับ

โรงพยาบาลในสังกัดมหาวิทยาลัย

ว่างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเตียง

และมีผู้ที่มีอาการหนักมากขึ้นเรื่อย
จะรองรับได้อีกประมาณสิบวัน
แล้วก็มีแนวคิดเดียวกัน

ก็อาจจะสามารถที่จะรองรับ
เฉลี่ยใช้เวลาประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ วัน

เผื่อรองรับผู้ป่วยใหม่ที่อาจจะมีเข้ามาอีก
แล้วก็ไปสัมพันธ์กับผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนามนะฮะ
อย่าให้มีอาการหนักขึ้นเพราะว่าถ้ามีอาการหนักขึ้น
ไปดูข้อมูลจากแถลงการของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ช่วงสามทุ่มกันบ้างนะคะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้แถลงแผนบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ
ทั้งเรื่องของการจัดหาวัคซีนและความพร้อมการดูแลรักษาผู้ป่วยนะคะ
ก็ได้รายงานยอดผู้ป่วยที่ตอนแรกมีข้อมูลออกมาถึง สองพันเจ็ดสิบ ราย
บอกว่ากลุ่มนี้เป็นผลมาจากคลัสเตอร์ก่อนสงกราน
รัฐบาลและสบคเองก็ประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ
นายกบอกว่าถ้าหากมีความจำเป็นเร่งด่วนเนี่ย
มาตรการที่มีอยู่ก็ต้องปรับให้เข้มงวดมากขึ้น
แล้วก็จะพิจารณาอย่างถี่ถ้วนและประกาศล่วงหน้า
จะได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อสนองต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนวัคซีนนะคะวัคซีนได้รับมอบมาแล้วสองล้านหนึ่งแสนโดส
ฉีดไปแล้ว แปดแสนสี่หมื่น คน
แล้วก็ตั้งเป้าจัดหาวัคซีนให้ได้อีกร้อยล้านโดสภายในสิ้นปีนี้
จะได้ฉีดให้กับ ห้าสิบ ล้านคนนะนะ
ส่วนวัคซีนจากจีนก็ได้รับมอบมาแล้วด้วยเหมือนกันเมื่อวานนี้
สำหรับเรื่องของเตียงผู้ป่วยเนี่ยนะคะ
นายกบอกว่ามีเตียงรองรับผู้ป่วยกว่า สองหมื่นแปดพัน เตียง
แล้วตอนนี้ก็ยังได้จัดเตรียมหาเพิ่มเติมด้วย
ในส่วนของภาคพื้นที่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาหรือหน่วยงานต่าง
ก็มีการรองรับในส่วนนี้เพิ่มเติมกันด้วย
แล้วเรื่องของการเยียวยาการฟื้นฟูเศรษฐกิจ
เตรียมงบประมาณเอาไว้ สามจุดแปด แสนล้านบาทด้วยค่ะ

ซึ่งในขณะนี้มีผู้ป่วยหลักพันต่อเนื่องกันมาหลายวัน
ทำให้จำนวนเตียงลดลงอย่างมาก
แต่รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ

เพื่อจัดหาเตียงให้กับผู้ป่วยทุกคนให้ได้
ในส่วนของมาตรการเยียวยาผลกระทบทางเศรษฐกิจ

ในการเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ไว้อีกประมาณ สามจุดแปด แสนล้านบาท
โดยมาจากพรกเงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท

จะทำทุกทางเพื่อให้เราผ่านวิกฤต
ในระลอกนี้ไปให้ได้
พวกเราทุกคนจะสู้ไปด้วยกันอีกครั้ง

ด้วยศักยภาพของเราทุกคนประเทศไทย
จะต้องเอาชนะโรคร้ายในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน

นะครับก็มีนักวิชาการบางท่านนะครับ
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องของกรณีการแถลงของนายยกรัฐมนตรีนะครับ
บอกว่าจริงแล้วตอนนี้ก็ถือว่าขั้นวิกฤตแล้ว
ควรจะล็อกดาวน์อะไรกันนะฮะก็เป็นการเสนอแนะไป
ประจำประเทศไทยเขาบอกว่าวันนี้นะฮะวันนี้ ยี่สิบสี่ เมษายน
วัคซีนซีโนแวคล็อตที่สี่ ห้าแสนโดส

คุณเพราะว่าเมื่อชั่วโมงที่แล้วคุณอนุทินชาญวีรกุลก็โพสต์
รวมถึงเป็นภาพที่รับป้ายถือป้ายด้วยกันเนี่ยนะคะ
โพสต์ข้อความบอกว่าเช้านี้วัคซีนซีโนแวคมาถึงไทย ห้าแสนโดส
แล้วก็ได้รับแจ้งด้วยนะคะว่าเดี๋ยวภายในกลางเดือนพฤษภาคม
จะมาอีกหนึ่งล้านโดสแล้วก็บอกด้วย
บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขจะเร่งกระจายวัคซีน

อันนี้เป็นภาพที่คุณอนุทินโพสต์ล่าสุดนะคะเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ
แสดงว่าตรงกันนะกับที่สถานทูตจีนเขาโพสต์
แล้วก็ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับ
เรารับซีโนแวคมาจากจีนก็รวมสองล้านห้าแสนโดสแล้ว
ทยอยกันเข้ามาเราเห็นแบบนี้เราก็เออ ขึ้นหน่อย ก็อุ่นใจขึ้นบ้าง
รวมถึงวันจันทร์คุณอนุทินบอกว่าจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้
ยาฟาวิพิราเวียจำนวนสองล้านเมตรก็จะมาถึงประเทศไทย
แล้วก็จะส่งไปให้โรงพยาบาลเพื่อรักษาผู้ป่วยทันทีนะคะ
ยาตอนนี้เราก็ใช้ไปเยอะพอสมควรสำหรับยาตรงนี้นะฮะ

เชียงใหม่เนี่ยห่วงสองคลัสเตอร์คลัสเตอร์แรกก็คือ
คลัสเตอร์ของผู้ปฏิบัติธรรมนะครับกับอีกคลัสเตอร์หนึ่ง
คลัสเตอร์ของศูนย์เด็กเล็กเพราะว่ามีเด็กอายุ สี่ถึงหก ขวบนะคุณ
ตัวน้อยนิดเดียวเองนะครับต้องเข้าโรงพยาบาลสนาม
คุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่เนี่ยร้องไห้เหมือนกันนะต้องไปส่งลูกเข้าโรงพยาบาลสนาม
ส่วนเด็กก็อาจจะแบบว่างงทำไมหนูต้องเข้าไปอยู่ในน้ำ
คือเด็กอาจจะยังไม่เข้าใจเพราะว่าโรงพยาบาลสนามเขาก็จัดที่
มีสนามเด็กเล่นให้เด็กเขาได้ผ่อนคลายแต่เนี่ยถือว่าเป็นโรงพยาบาลสนาม
แห่งแรกที่มีเด็กแบบล้วนเลยนะ โรงพยาบาลสนามของเด็กแห่งแรกเลย
แล้วก็เด็กเข้าไปอยู่ด้วยกันนะฮะแต่ว่าเนี่ยทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองเอง
บางคนก็แบบโอ้ยังทำใจไม่ได้ ยังเป็นห่วงลูกหลานฮะแต่บางคนก็ ใช่
ปรบมือส่งกำลังใจให้ลูกลูกเข้าไปอยู่นะเนี่ยบ๊ายบายก่อนแล้วเดี๋ยวเลยเจอกัน
คุณแล้วถ้าสมมุติเกิดแบบไปส่งแบบนี้เขาจะกังวลเรื่องติดจากลูกไปสู่พ่อแม่อีกไหม
อันนี้ก็สำคัญนะครับผมว่าทางเจ้าหน้าที่เขาต้องดูแล
แล้วก็เคร่งครัดมาตรการตรงนี้อย่างมากเลยนะครับ
ก็ภาพที่เห็นคือทางเทศบาลเขาก็ปล่อยคลิปเหล่านี้ออกมาเหมือนกันนะ
ทางเทศบาลตำบลแม่คือที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เขาบอกมีเจ้าหน้าที่ไปคอยปรบมือตะโกนให้กำลังใจพ่อแม่ผู้ปกครอง
จูงลูกน้อยวัย สองถึงสี่ ขวบที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เข้าพักในโรงพยาบาลสนามเฉพาะกิจของเทศบาลตำบลแม่คือ
ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
หลังจากที่เด็กทั้ง สิบหก คนติดเชื้อโควิดมาจากครูพี่เลี้ยงนะครับ
พ่อแม่หลายคนอย่างที่บอกไปว่ากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ร้องไห้เลยฮะ
ขณะที่เด็กเองส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้นะ
ตามภาษาเด็กนะฮะก็ยังร่าเริงอยู่ไม่ได้ร้องไห้
กมือให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปรบมือนะครับ
โดยที่เด็กก็ไม่รู้ว่าจะต้องจากพ่อแม่
มาอยู่ที่โรงพยาบาลสนามกี่วันคุณ สิบสี่วันตามกำหน สิบสี่วัน
ด เออสิบสี่วันตามกำหนดเลยนะครับ
ครอบครัวคุณมีพ่อแม่ที่ติดเชื้อโควิดด้วย
ก็ได้รับการอนุญาตให้เข้าไปอยู่ในภายในโรงพยาบาลสนาม
ร่วมกับลูกได้ครอบครัวละหนึ่งคน
แต่บางครอบครัวพ่อแม่ไม่ติดด้วย
ก็ส่งลูกให้อยู่ในความดูแลของหมอของพยาบาล
บางคนยืนดูลูกจนรับตาไปคุณหมอพยาบาลพาไป
บางคนเดินร้องไห้ออกมาบอกว่าทำใจไม่ได้
แล้วก็ตลอดเวลาที่ลูกอยู่โรงพยาบาลสนาม

คือมันไม่เหมือนโรงเรียนถึงแม้ว่าพื้นที่มันคือโรงเรียนที่น้องไป
เด็กอาจจะเข้าใจว่าก็เหมือนมาโรงเรียนปกติ
ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าพ่อแม่เขาจะรู้ไง
ว่ามาเยี่ยมลูกไม่ได้แล้วสิบสี่วันไม่ได้เจอลูก
นั่นสิครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะ
ตอนหกโมงเย็นคุณหกโมงแปดนาที
ผู้ปกครองนำบุตรหลานมาส่งและรับฟังข้อมูลเบื้องต้น
ในการดูแลเด็กและเดินไปส่งเด็ก
เข้าพื้นที่ของโรงพยาบาลสนามนะครับ
แล้วก็จากนั้นหกโมงสิบสี่นาที สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาที
เด็กเล็กจำนวน สิบหก คนเข้าสู่โรงพยาบาลสนามเฉพาะกิจ

บอกว่าเด็กก็มีร้องไห้บ้างบางคน
บางคนก็เข้าพื้นที่แล้ววิ่งหาของเล่นเลย

พ่อแม่ผู้ปกครองบางคนเดินออกมาพร้อมน้ำตา
พ่อแม่ผู้ปกครองบางคนเข้าใจในการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่ทีนี้เขายืนยันว่าเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์และสาธารณสุข
ก็จะปฏิบัติงานเต็มที่ในการติดตาม
แล้วก็เฝ้าประเมินเด็กเล็กนะฮะ

ก็ค่อยทยอยที่จะโพสต์เรื่องราวออกมาในการติดเชื้อนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องราวภายในโรงพยาบาลสนามเฉพาะกิจมาโพสต์คุณ
นี่ฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

เมื่อสักครู่นี้เห็นไปแล้วนะครับ
ว่า ห้องพักของเด็กเป็นอย่างไร
แล้วก็เด็กในการเข้านอนคืนแรกเป็นอย่างไร
เด็กยังปรับตัวได้ดีอยู่
แม้จะมีร้องไห้บ้างก็ตามนะครับ
ก็โรงพยาบาลสนามเฉพาะกิจสำหรับเด็กแห่งนี้นะ

รองรับเด็กและครูที่จะดูแลเด็กจำนวนสามสิบคน
และมีอาคารด้านข้างให้ทีมแพทย์พยาบาล
ไว้คอยประเมินอาการของเด็กตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และยังได้กันพื้นที่สนามเด็กเล่นด้านหน้าอาคาร
ให้เด็กออกมาทำกิจกรรมได้คุณ

เพื่อลดความเครียดของเด็กในขณะที่รักษาตัวนะครับ
สรุปสำหรับคลัสเตอร์ของศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้หน่อย
มีผู้ติดเชื้อไปแล้วถึง สามสิบสาม ราย
ทยอยรายงานตัวเลขเพิ่มขึ้นเลยนะคุณนะนะครับ
เป็นเด็กเล็กสองถึงสี่ขวบ สิบหก ราย

ยังรอผลตรวจอีก ยี่สิบสาม ราย

ยังไม่พบการติดเชื้อนะครับ
กรมอนามัยก็แนะนำศูนย์เด็กเล็กเนี่ย
ให้ยกกาดสูงมีมาตรการเข้มงวดกันด้วย
เพราะว่าเด็กก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้ง่ายด้วย
กลุ่มเสี่ยงทั้งสูงสุดอย่างกลุ่มคนชะลา
กลุ่มเสี่ยงลองลงมากลุ่มที่มีโรคประจำตัว
แล้วก็กลุ่มเสี่ยงของเด็กนี่แหละฮะเด็กเล็กนะครับ